สำหรับนักแสดงวัยรุ่นมาแรงเลยพลอยมนแล้วก็เบสคือเขาเนี่ยแอบกิ๊กกัน

สงสัยเพราะเล่นเคมีเนี่ยโอ้เข้ากันเข้ากันนะคะ เราก็เลยขอถามว่าเออเนี่ยตกลงกิ๊กกันหรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะคะวันไทยที่ผ่านมานี้ต้อง ค่ะ

ฟังกันค่ะ สาวเสน่ห์แรงมากเลยหลงเสน่ห์บ้างไหมครับ ก็ก็ดีฮะเออต้องลองมาเจอตัวจริงดูครับผม เฮ้ย ไม่อะ ตัวหมายถึงตัวจริงน่ารักไง

ไม่รู้ค่ะต้องถามเจ้าตัวเอาเอง

หนูไม่รู้เหมือนกันต้องถามเอาเอง

ฮะ

ก็เดี๋ยวรอเสร็จงาน

ส่งดอกไม้มาตอนนี้ก็ยังทันนะคะ